คุณผู้ชมครับไปที่เพชรชบูรณ์หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
ตลาดนัดแห่งหนึ่งเนี่ยคนเขาก็ไปเดินซื้อข้าวซื้อของกัน
อยู่ดีเนี่ยโอ้โหฝูงพึ่งนะแตกรังมาไล่ต่อยชาวบ้าน
ไปดูคุณยายท่านหนึ่งนะฮะคุณยายเนี่ยถูกลงมา
ดูภาพนะฮะนี่ฮะชาวบ้านต้องช่วยกันพาขึ้นรถ

พึ่งมันมาที่ยายแกคนเดียวเลยนะ

ไม่ยอมหนีเลยเนอะ มันได้กลิ่นเล็กในแล้ว เนี่ย
เอาผ้ามาปิดมาคลุมมันก็พุ่งมาอยู่ที่เนี่ย

คุณยายหลอมนะครับคุณยายหลอมอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับเป็นชาวอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ฝูงพึ่งหลวงเนี่ยที่มันแตกรังเนี่ยมารุมต่อยโอ้โห
ชาวบ้านบอกไม่รู้กี่ตัวต่อกี่ตัวนะ คือบอกเป็นร้อยเป็นพันตัวครับ
ฝูงพึ่งบินตามยายตลอดด้วยยายไปไหนมันก็บินขนาดเอาขึ้นรถไปเนี่ยจะพาไปหาหมอเนี่ยมันยังบินตามไปเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้น ที่ตลาดนัดในวัดเรืองศรีนะครับหมู่ที่หนึ่งตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
นี่ฮะ วันนี้เราก็ลงพื้นที่ไปที่ตลาดนัดแห่งนี้ตลาดนัด ที่วัดเรืองศรีนะครับ
เราได้คุยกับทางเจ้าวาดวัดนะครับ ท่าน พระอธิการไกรสอนสุรเตโชนะครับ
ท่านเจ้าวัดวัดในเรืองศรีบอกว่าพึ่งหลวงรังนี้มันอยู่ที่นี่นานแล้วนะ
คุณรัชพรมันบินวนเวียนไปไปมามาอยู่แบบเนี้ย
รังเบอร์เรอเลยคุณผู้ชม ค่ะ อยู่เป็นสิบปีแล้ว เกาะอยู่ตรงเนี้ย
โอ้โห ที่หลังคาของวิหารเนี่ย ไม่อยากจะคิดเลยนะ
นี่เป็นหมื่นตัวแล้วเนี่ยนะฮะแต่มันก็ไม่เคยไล่ทำร้ายชาวบ้านไล่ต่อยชาวบ้านแบบนี้มาก่อนนะ
มีลงมาต่อยบ้างแต่มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ คาดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเที่ยงนะครับหลวงพ่อท่านบอกว่าอาจจะเกิดลมพัดแรงแล้วแถวนั้นเนี่ยพ่อค้าแม่ค้ามีอยู่เจ้าหนึ่งเขามาปิ้งพวกไส้กรอกขาย มาปิ้งมาย่างควันเนี่ยมันอาจจะอ๋อ
แล้วไปรบกวนพึ่งหลวงที่เกาะอยู่ที่หน้าโบสถ์
พึ่งมันอาจจะแตกรังแล้วก็บินมาไล่ต่อยชาวบ้าน
คุณยายเนี่ยโดนหนักสุดเลยฮะคนเดียวเนี่ยมันพุ่งเข้าไปเลยฮะ
น่าจะเป็นควันย่างไส้กรอก

มันเพราะว่าเมื่อวานนี้ลม มีฝนด้วยมีลมด้วยก็อาจจะลมตีขึ้นไป
โบสถ์หลังคาโบสถ์ที่พึ่งเขาอยู่ นะครับ
เราก็เลยไปตามหาแม่ค้าขายไส้กรอกแถวนั้นนะฮะ

คือปกติดิฉันไม่ได้เป็นคนกลัวพึ่งกลัวต่ออะไรแบบนั้นนะคะ
แต่เวลาเห็นแบบรังใหญ่หรือว่าอยู่กันเยอะแบบนี้

แม่ค้าขายไส้กรอกที่ตลาดนัดที่เนี่ยฮะ

ก็ขายมาหกปีแล้วไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ
พึ่งจากโบสถ์จากวิหารเนี่ยมาไล่ต่อยคนเนี่ย
ปกติเนี่ยเธอจะตั้งร้านขายไส้กรอกห่างจากจุดเกิดเหตุไปสามร้อยเมตร
แต่เมื่อวานเนี่ยพ่อค้าแม่ค้ามาไม่เยอะ
ก็เลยขยับร้านขายไส้กรอกเนี่ยมาอยู่ใต้ต้นไม้
ก็ย่างปิ้งไส้กรอกขายสักพักนึง
รู้สึกเหมือนมีอะไรมาตอมผมมาตอมที่เส้นผม
ก็ถามลูกค้าเออพี่ช่วยดูให้หน่อยอะไรอะลูกค้าบอกพึ่ง
เท่านั้นแหละวิ่งกันฮะหอบลูกหอบหลานวิ่งกัน
บอกสามีให้เอาลูกวิ่งหนีนะครับ
แฟนก็ไปอุ้มลูกตัวเองก็หาที่กำบังกันนะครับ
ก็โดนด้วยนะ แม่ค้าขายไส้กรอกกับสามีก็โดนนะครับ
ลูกชายวัยสองขวบก็โดนนะครับแต่ไม่เยอะเท่าคุณยายคนเมื่อกี้
ค่ะ ว่าตอนนั้นหนูนึกถึงแต่ลูกหนูก็เอาลูกหนูไปก่อนแต่ไอ้ที่อยู่ข้างๆจอดรถมอเตอร์มอไซค์ที่ขายของอะไรข้างๆหนูก็ไม่รู้ว่าเขาโดนอะไรกันมั่งแต่หนูเอาลูกหนูไปก่อนไง นั่นแหละ เออทีนี้พอพอกลับมาจะเก็บของเห็นเห็นเขาบอกว่ายายไปไปอนามัย
นี่ฮะคุณยายฮะคุณยายเนี่ยบอกว่า
เมื่อวานนี้มานั่งรอลูกชายที่มาซื้อของที่ตลาดนัด
อยู่ก็เหมือนมีอะไรบินมาต่อยก็เอามือปัดก่อน
แต่ยิ่งปัดมันยิ่งเพิ่มขึ้นค่ะยิ่งปัดมันทำไมมันไม่น้อยลงมันเพิ่มขึ้นนะ
ก็เลยร้องให้คนช่วยตอนนั้นก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วเนี่ย
รู้สึกตัวอีกทีก็โอ้โหฝูงพึ่งทั้งนั้น
มารุมที่ยายมีคนมาช่วยเอาผ้ามาคลุมให้แบบนี้

คือไม่สนใจเลยนะตามแต่คุณยายคนเดียวเลยอะ
แต่สุดท้ายก็พามาส่งโรงพยาบาลจนได้นะครับ
คุณหมอบอกว่ายายเนี่ยโดนพึ่งต่อยไปเนี่ยถ้าดูจากเหล็กใน

ถูกต้องห้าสิบกว่าตัว
นี่ฮะนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ

ก็ช่วยนะให้นอนพักฟื้นให้ยาแก้แพ้
แล้วก็อนุญาตให้กลับบ้านได้ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว โอ้ผมว่า อืม

กรณีแบบนี้ถ้ามันจะเป็นจากควัน
ปิ้งย่างไส้กรอกอะไรพวกนี้จริงเนี่ย

อยู่ใกล้แล้วควันลอยไปอย่างนี้มันจะอันตรายหรือเปล่า
ดูทิศทางลมด้วยเพราะปกติจริงแล้วส่วนใหญ่เวลาถ้าเราเห็นคนที่เขาจะไล่พึ่ง
เขาใช้ควันรมเพื่อไล่พึ่งออกจากรังเพื่อจะเอารังพึ่งอะไรอย่างนี้
ลมพัดขึ้นไปพอดีเมื่อวานครับใช่
ยายโชคดีนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าคนที่มีอาการแพ้อยู่แล้ว
โดนต่อยขนาดนี้มีสิทธิ์ถึงชีวิตเหมือนกันนะ ครับ